สุดยอดคุณครูในจังหวัดพังงา
บอกว่าแม้แต่ท่านจะเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ
แต่ความเป็นครูไม่เคยเกษียณ

แล้วก็ใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ
Temple โอเค แปลว่าอะไรคะ อ่าทีนี้ วัด แปลว่า

นี่แหละครับคือคุณครูทิติมาสุคลทชาติ

ของสภาการศึกษาแห่งชาติรุ่นแรกนะครับ
แม้ว่าท่านจะเกษียณอายุราชการมาแล้ว สี่ ปี

ครูทินะฮะท่านจะมาพร้อมด้วย

ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูคู่ชีวิตนะครับ

หมู่แปดตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงา
ภาษาอังกฤษให้กับเด็กในเขตนิคมสร้างตนเอง

ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของลูกศิษย์
ที่เคยสอนมาตลอด สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา

คือสอนลูกศิษย์โดยตรงประสบความสำเร็จ

ก็เอาลูกมาให้คุณครูสอนอีก

ลูกศิษย์นี่เรียนจบไปแล้วคราวนี้เป็นหลานสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเด็กในเขตนิคมอุตสาหกรรม

แล้วก็คุณครูบอกว่าไม่ได้สอนเฉพาะวิชาการเท่านั้นนะ
แต่ยังสอนเรื่องมารยาทและความประพฤติให้ด้วย
อกจากนี้ยังทำอาหารและขนมเลี้ยงเด็กด้วย

คุณครูท่านก็มีความสุขเด็กก็มีความสุขนะครับ
ครูทิพย์บอกว่าครูเป็นอาชีพที่ฝ่ายฝันมาตั้งแต่เด็ก
สมัยท่านรับราชการเคยได้รับรางวัลครูดีเด่น
ระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศจำนวนมาก
หลังจากท่านเกษียณอายุราชการแล้วก็ได้รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ
ปัจจุบันได้ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
เมื่อเกษียณแล้วก็ยังยังอยากจะเป็นครูอยู่
ก็เลยมาทำงานตรงนี้
แล้วก็ ตอนที่ พระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว ท่านสิ้นพระชน
ก็มีคำคำหนึ่งที่เขาจะมาออกในทีวี
ว่าในหลวงท่านถามว่าเป็นครูใช่ไหม
ฉันก็นึกถึงตัวเองอยู่ตลอด

เป็นครูก็ช่วยดูแลเด็กให้ดี
ฉันก็จะพยายามทำตรงนั้นค่ะ
นี่แหละครับเสียงจากใจของครูทินะครับ
ครูทิแล้วก็คุณครูศักดิ์ชัยก็บอกอีกนะครับ

ไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงทำทุกอย่างเพื่อประสบกรณิกรชาวไทย

ตั้งใจจะถ่ายทอดความรู้
ที่มีสอนให้เด็กต่อไป
เพื่อถวายพระราชกุศลจนกว่าชีวิตของคุณครู
จะหาไม่นะครับจะเป็นการทำความดีตลอดชีวิตเลยนะครับ